สำหรับรายงานพิเศษชุดเปิดโปรง
ขบวนการขนแรงงานต่างด้าว
หลังจากก่อนหน้านี้ไทยรัฐทีวีนำเสนอวิธีการ
ในการขนส่งแรงงานต่างด้าวกลับประเทศ

ในวันนี้เรามาดูเรื่องของค่าดำเนินการ
แรงงานต่างด้าวนั้นต้องจ่ายให้กับในหน้า
รวมทั้งเจ้าหน้าที่รัฐบางคนนะครับ

เราสุ่มตรวจสอบหมายเลขทะเบียนรถกระบะ
ที่ใช้ขนแรงงานต่างด้าวจำนวนห้าคัน

มีภูมิลำเนาเป็นคนในเขตภาคอีสาน
รถที่ใช้ขนแรงงานต่างด้าวส่วนใหญ่เป็นรถกระบะสี่ประตู

ทั้งหมดจดทะเบียนเป็นรถนั่งส่วนบุคคล
ซึ่งตามกฎหมายบรรทุกผู้โดยสารได้ไม่เกินเจ็ดคน
ตามมาตรา สิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติรถยนต์ พศ สองพันห้าร้อย

บรรทุกผู้โดยสารมาถึงคันละประมาณ สิบแปด คน สำหรับค่าใช้จ่ายที่แรงงานต่างด้าวจะต้องจ่ายให้กับขบวนการนี้
ในการช่วยเหลือลักลอบนำพาทั้งเข้าและออก จะอยู่ที่หัวละ ห้าพันหกร้อย บาท แบ่งออกเป็นค่าเรือข้ามฟาก หนึ่งร้อย บาท
ค่าในหน้าที่อยู่ตรงจุดผ่านแดน ห้าร้อย บาท

ค่ารถขนสัมภาระ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท

ในการนำไปส่งตามจุดต่างๆอีกคนละ หนึ่งพัน บาท
คำนวณจากยอดแรงงานต่างด้าวที่เดินทางมากับขบวนการนี้

ขบวนการนี้จะมีรายได้สูงถึงครั้งละกว่า สอง ล้านบาท
ในการลักลอบพาคนเข้าเมืองและออกอย่างผิดกฎหมาย
จึงเป็นแรงจูงใจให้กับขบวนการนี้
กล้าที่จะทำผิดเย้ยกฎหมาย
นอกจากนี้แหล่งข่าวยังบอกอีกว่า
หญิงสาวที่ตัดสินใจเดินทางเข้ามาแบบไม่มีจุดหมายปลายทาง
ยังต้องตกเป็นเหยื่อของขบวนการนี้
โดยการถูกบังคับให้ไปค้าประเวณี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน